ไทยรัฐช่วยด้วย

ฮะ วาดรูปหนู

ไฟรัสช่วยด้วย

กระดาษทิชชู่

มานานสามปีด้วย

นางอ่อนจันทิพย์โชธคุณยายของน้องโซเฟีย
รับหน้าที่หลักดูแลหลานตั้งแต่เกิดหลังจากพ่อแม่น้องแยกทาง
แม่น้องโซเฟียมาอาบน้ำให้น้องบ้างในบางวัน
ส่วนพ่อพยายามหาเวลามาเยี่ยมทุกวันอาทิตย์
เรื่องการดูแลคุณยายบอกมีเวลาเต็มที่

แต่เรื่องหนักใจคือค่าใช้จ่ายในการรักษา
และเงินที่จะมาซื้อของใช้ที่จำเป็นของน้อง

กระดาษทิชชู่และผ้าอ้อมสำเร็จรูป
คือสิ่งที่ต้องการมากที่สุด
เพราะใช้เป็นจำนวนมากในแต่ละวัน
คือต้องการสุดก็คือกระดาษทิชชู่
ก็แพมเพิร์ตนี่คือตัวหลักแล้วก็แผ่นรองซับ

เพราะว่าเวลาน้องเวลาน้องขี้เยี่ยวเช็ด
แป๊บนึงลูกพี่เยี่ยวเช็ดเอง

เพราะว่ากลัวน้องจะเป็นแผลกดทับ
ทุกวันนี้ทรัพย์สินส่วนตัว
วัวที่เลี้ยงไว้ไร่นาก็ขายหมด
บ้านก็เอาไปจำนองกับธนาคาร
เพื่อเอาเงินมาดูแลหลานคนนี้
ส่วนสามีที่ไปขับรถแท็กซี่ในกรุงเทพ

ส่งเงินมาช่วยได้ก็เพียงน้อยนิด

นางอ่อนจันทร์ขอความช่วยเหลือ
บริจาคได้ทั้งที่เป็นสิ่งของ
กระดาษทิชชู่และผ้าอ้อมสำเร็จรูป

บริจาคได้ที่หมายเลขบัญชี
ธนาคารธกสชื่อบัญชีเด็กหญิงเนชนันชัยยรส
เป็นบัญชีของน้องโซเฟียเอง
คุณยายอ่อนจันทร์ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ
และกำลังทรัพย์จนแทบจะหมดตัว
ดูแลหลานสาวน้องโซเฟียอย่างเต็มที่

แพทย์แผนปัจจุบันและแผนโบราณ

อยู่กับยายให้นานที่สุด